มาถามกันเยอะมากเราตามให้ต่อนะคะกรณีผู้หญิงท่านหนึ่งอะค่ะที่
ภูเก็ตไปฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เข็มที่สาม แอสตราเซเนกา
ครับ ปรากฏว่าผมร่วง ศีรษะล้านเธอใช้คำว่าผมร่วง อืม
เกือบหมดหัวเลยนะคะ ผ่านมาสามเดือนเธอต้องจ่ายเงินเองใน ครับ
การรักษาพยาบาลไม่มีหน่วยงานไหนมาเยียวยาดูแลเธอเลย
เธอต้องไปร้องศูนย์นำรงธรรมอันนี้เราขออนุญาตเธอแล้วนะคะ
ขออนุญาตนำภาพศีรษะของเธอที่ผมร่วงอะค่ะ
นำเสนอคุณผู้ชมคือต้องขอบคุณเธอมากมากนะคะ
เธอน่ารักมากเธอบอกว่าให้เปิดเผยชื่อครับ
ให้เปิดเผยภาพให้เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด
เพราะเธออยากจะให้มันเป็นอุทาหรณ์
แล้วก็อยากจะขอความช่วยเหลือด้วยค่ะครับ
ชื่อนางสาวมนัญญาหรือคุณแอนนะคะอายุสี่สิบเอ็ดครับ
คุณผู้ชมคะก่อนที่ผมจะร่วงแบบนี้เธอเป็นผู้หญิงผมยาวสลวยผมหนาด้วย
คุณผู้ชมดูคลิปนี้กันก่อนค่ะนี่เธอโพสต์เอาไว้ในติ๊กต๊อกนะคะ
นี่คือเธอโพสต์เองเลย คือเธอทำขึ้นมาเองค่ะ
บอกว่าอยากจะรวบรวมบันทึกภาพการเปลี่ยนแปลงของเส้นผม
คุณผู้ชมค่อยดูไปเรื่อยนะคะจากผมเธอหนา
ผมดกดำแล้วมันค่อยร่วงค่อยร่วงจนแบบนี้
เนี่ยเริ่มต้นคือเป็นแบบนี้นะคะผมเธอ นี่คือปกติตอนก่อนที่จะเกิดเหตุ
แล้วพอเธอไปฉีดแอสตราเซเนก้าเข็มสามเนี่ยมันค่อยร่วงค่ะ
แล้วเธอก็ถ่ายภาพเอาไว้ตลอดเธอบอกว่าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง
ตอนแรกเวลาแสก รอยแสกมันร่วงไปแบบนี้ค่ะครับ
จนต้องตัดผมจนเป็นแบบนี้ อื้อฮือ
จน ล่าสุด ตอนนี้คือแทบ จะไม่มีผม วันนี้เราส่งคุณสุชาดาเซไอ เมื่อก่อน
คงทีมข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะ
เพราะคุณมนัญญาย้ายมานะคะตอนแรกเนี่ย
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
แล้วก็ถูกส่งตัวมาเพราะที่โรงพยาบาลเดิมบอกว่า
ไม่มียารักษาต้องส่งมากรุงเทพ
เราได้รับอนุญาตจากคุณมนัญญานะคะ
ให้เปิดเผยภาพทั้งหมดนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมนะคะ
คือเส้นผมของผู้หญิงสำคัญมากอยู่แล้วนะคะ
มันก็เสริมบุคลิกภาพสร้างความมั่นใจ
เธอก็เลยบอกว่าลองดูรูปเธอไหมล่ะ
ย้อนกลับไปช่วงที่เธอยังสดใส
อยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกชาย
นั่งริมทะเลผมปลิวลมอย่างมีความสุขอะค่ะ

เธอก็คุยกับเราเธอบอกว่า
ทั้งหมดเนี่ยนะมันเป็นภาพที่เธอรวบรวมเอาไว้
ในช่วงเดือนกรกฎาคม
ก่อนจะฉีดบูสเตอร์เข็ม๓

ฉีด สิบหก กันยายนนะคะ
กันยายนเริ่มร่วง
ตุลาคมผมเหลือประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พฤศจิกายนผมเหลือครึ่งเดียวอะค่ะ
พอมาสิบสามพฤศจิกายนเธอต้องให้เพื่อนมาตัดผมให้
บอกว่าคงต้องใส่วิกแล้วล่ะ
พฤศจิกายนร่วงเป็นกระจุกเหลือผมแค่ สิบห้า
พฤศจิกายนเหลือผมแค่สิบเปอร์เซ็นต์บนศีรษะ
แล้วมันร่วงไม่ใช่ร่วงเป็นเส้นมันร่วงเป็นก้อน
เป็นกระจุกเป็นกระจุกจนตอนนี้คือเธอบอกว่าเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นแบบนี้เดือนธันวาคมก็ยังร่วงอย่างต่อเนื่อง
พอเธอไปรักษาเนี่ยก็ต้องใช้ยาสเตียรอยด์
พอใช้ยาสเตียรอยด์ผมยิ่งร่วง แล้วคันด้วยเป็นผื่นด้วย
ไปทำงานจะทำยังไงเธอใส่วิกนะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจว่าเธอต้องไปร้องศูนย์นำรงธรรม
ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่เมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม
ทีนี้เธอก็เริ่มถูกส่งตัวมาที่กรุงเทพแล้วก็เริ่มได้รับความช่วยเหลือ
แต่ว่าวันนี้ที่ทีมข่าวของเราไปเจอเธอไม่ได้ใส่วิกแล้วนะคะ
บอกว่าใส่วิกแล้วมันเจ็บศีรษะมากเลยมันแพ้มันคัน
เธอก็เลยต้องโพกผ้าแทนค่ะ
ทีมข่าวของเราขออนุญาตพูดคุยกับเธอเธอยอมคุยด้วย
คือตอนแรกทีมข่าวของเราขออนุญาตด้วยความเกรงใจจริง
อุ๋ยคุณผู้ชมคะเราเข้าใจเนอะบางทีเธออาจจะไม่สบายใจ
ไม่อยากเปิดเผยชื่อไม่อยากให้เห็นหน้าไม่อยากให้เห็นศีรษะล้าน
เธอบอกว่าเธออยากเปิดเผยอยากให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเธอดูนิดนึงค่ะ
พอพูดถึงให้เปิดทุกทีคือ
พี่ก็ยินดีนะว่าจะให้ดูว่าพี่เปลี่ยนแปลงขนาดไหน

เวลาเห็นตัวเองจริงไม่อยากดูกระจกอะ
อันนี้มันเซ็นสถีฟกับความรู้สึกตัวเองนะ
มันก็เห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนไหม
พี่ถามน้องตรงอะน้องเป็นผู้หญิงเหมือนกันน้องเข้าใจใช่ไหม
ก็เนี่ยพอเป็นข่าวปุ๊บ
มันก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแล
จนสสจเขาก็มาลงข่าวว่า
พี่เป็นโรคประจำตัวเป็นโรคโลหิตจางอยู่แล้ว
ควรแนะนำให้พี่ไปหาหมอเฉพาะทาง

น้องเขาที่ลงข่าวเขาก็ไม่รู้ข้อมูลของพี่ใช่ไหมคะ
ว่าเราเป็นมายังไงรักษามายังไง
เขาก็ทักมาพี่พี่เป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนี่อะไรประมาณนี้
พี่บอกว่าถ้าพี่เป็นโรคประจำตัวจริงเป็นโรคโลหิตจางจริง
พี่มีใบเอกสารของวชิระนะ ว่าพี่ไม่ได้เป็นโรคและพี่ไม่ต้องกินยา
ถ้าพี่เป็นทำไมหมอไม่ลงความเห็นมาล่ะ
ว่าพี่เป็นพี่ก็จะได้รักษาเพราะสิ่งที่พี่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อรักษาตัวเอง
โอ้โห คุณผู้ชมเห็นภาพจังหวะที่คุณมนัญญาคุยกับทีมข่าวของเรา
คุยไปเสียงสั่นไปแล้วค่อยเปิดผ้า
ให้ทีมข่าวของเราให้คุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นนะคะ
ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเนี่ยเธอคุยไปค่อยแกะผ้าไปเห็นไหมคะ
แล้วจนเธอเปิดผ้าออกหมดแล้วก็เห็นศีรษะของเธอ
บอกว่ารักษามาสามเดือนพี่อุ๋ยทุกข์ใจมากนะคะรักษาเองจ่ายเงินเอง
ทางการแพทย์บอกว่ามันก็เป็นไปได้ว่านี่คืออาการข้างเคียงหลังจาก
วัคซีนโควิดสิบเก้านี่เธอคุยไปแล้วเธอเปิดภาพหมดเลย
เธออยากจะสะท้อนค่ะขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเธอหน่อยนะคะ ครับ
เธอบอกว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยเธอจ่ายเงินค่ารักษาตัวเองไปเนี่ยนะ หกพันหกร้อยสิบ บาท
อันนี้ไม่รวมค่าเดินทางไม่รวมที่เธอต้องหยุดงานและไม่มีรายได้
เดือนพฤศจิกายนจ่ายค่ายาไป ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายในการตรวจชิ้นเนื้อ รวมค่ายาอีก หนึ่งพัน บาท
ไหนจะค่าเดินทางที่จะต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลสิริราช
ไหนจะค่าตั๋วเครื่องบินไหนจะค่าที่พักไหนจะค่ายาที่โรงพยาบาลศิริราชอีก
รวมทั้งสิ้นทีมข่าวของเราคำนวณมาให้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสอง บาท
นี่เป็นเพียงการรักษาเบื้องต้นเพราะเธอยังไม่หายนะคะ ณขณะนี้
เธอก็ยังต้องรักษาต่อเนื่องอะค่ะครับเราคุยกับเพื่อนของเธอด้วยนะคะ
นางสาวอรสาอายุสี่สิบเอ็ดเขาก็บอกเลยว่าเห็นเพื่อนแล้วจะร้องไห้
เป็นห่วงมากสงสารมากอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมองเห็นปัญหานี้
อย่าบอกปัดอย่าบอกว่ามันมาจากโรคประจำตัว
ถ้าเป็นโรคประจำตัวจริงทำไมมันเพิ่งจะมาร่วงหลังจากฉีดวัคซีน
รู้จักกันมานานแล้วเราเป็นเพื่อนสนิทกัน ตอนแรกแกเป็นยังไงบ้างไม่มีอาการหรือไม่มี ไม่ไม่ค่ะก็ปกติทั่วไปค่ะไม่เคยมีไม่เคยมีอาการแบบนี้ค่ะ ตัวเราเองเราเรามีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าวัคซีน ใช่ค่ะเราเราค่อนข้างจะมั่นใจค่ะว่าน่าจะมีส่วนเป็นผล
ข้างเคียงจากวัคซีนแน่ เรารู้สึกตกใจและรู้สึกแบบเออหดหู่สงสารเพื่อนไหมว่าเขามาอยู่ในสถานการณ์แบบ สงสารสงสารค่ะสงสารทุกครั้ง อย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
คือเธอไปหาหมอและหมอก็บอกว่าเป็นไปได้สูงมาก
ว่ามันคืออาการข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ก็มีคนที่เกิดอาการข้างเคียงแบบนี้อยู่หลายคนเหมือนกัน
ไม่ใช่คนแรกแต่ปัญหาคือยังไม่มีเอกสารเป็นลายลักษณอักษร

ใช่ วันนี้ที่เธอมาที่โรงพยาบาลสิริราช
คุณหมอบอกว่าแนะนำแบบนี้ค่ะ
ต้องไปโกนผมออกให้หมดก่อน
ให้ผลัดผมเพื่อให้ผมขึ้นใหม่
ให้กินยาที่ทางโรงพยาบาลสิริราชมอบให้
และให้กำลังใจด้วยนะคะบอกว่าน่าจะรักษาได้
ภายใน สามถึงหก เดือนเดี๋ยวรอดู
ผมจะกลับมาเป็นปกติแต่ก็ต้องเผื่อใจ
คุณหมอบอกว่าถ้าไม่กลับมาเป็นปกติ
ก็ต้องมาประเมินวางแผนการรักษากันใหม่คุณภาค

ใช่รอให้กำลังใจเธอค่ะ
ภายใน สามถึงหก เดือนนี้หวังว่าจะดีขึ้นนะคะ
ข้อมูลจากกรมการแพทย์สถาบันโรคผิวหนังค่ะ

ผมร่วงหลังฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
โรคผมร่วงเป็นหย่อมเจอได้บ่อยนะคะ
ผู้ป่วยจะมีอาการผมร่วงเป็นหย่อม
ปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดผมร่วง

การเจ็บป่วยร่างกายเช่นติดเชื้อยาวัคซีน

เช่นโรคภูมิแพ้ไทรอยด์ขาดธาตุเหล็กขาดวิตามินดี

วัคซีนนะคะมีกระบวนการเรียนแบบการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย
ซึ่งจะทำให้เกิดปฏิกิริยาอักเสบบริเวณต่อมผมได้
ก็เลยแนะนำว่าถ้าร่วงไม่มากอาจจะหายเอง
ให้ทายาสเตียรอยด์ที่ศีรษะและให้พบแพทย์
ได้คำแนะนำมาประมาณนี้นะคะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูอาการต่อไปใช่ไหม

แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเธอต้องการเอกสารยืนยันทางการแพทย์
เพื่อจะไปยื่นเรื่องของเงินเยียวยาจากทางสสจเขา